เหนือจากที่การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นแล้ว
สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของปริมาณกระทงที่นำมาลอย
เพราะว่าหลายคนใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในสายน้ำมากยิ่งขึ้น

กระทงขนมปังกระทงไอศกรีมจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
นั่นคือความคิดที่อาจจะเข้าใจผิดนะคะ
ทางด้านของอาจารย์เจษฎานะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยา
ท่านบอกแบบนี้ค่ะว่ากระทงขนมปังหรือว่ากลวยไอศกรีม
มักประดิษฐ์แล้วก็นำมาลอยนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของประเพณี
ก็เป็นการลอยวัตถุต่างลงในน้ำค่ะ

ก็ไม่ต่างอะไรกับการทิ้งขยะลงในแม่น้ำ
ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงที่ลอยกระทงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
หลายคนก็ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
มีทั้งการคิดการออกแบบกระทงขนมปังกลวยไอศกรีม
เพราะมีความเชื่อว่าย่อยสลายได้ง่าย
แต่พอนำมาลอยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าปลาหรือว่าสัตว์น้ำ

เรียกได้ว่าอาจจะเป็นพิษต่อธรรมชาตินะคะ
แล้วก็ค่ะหลายคนเชื่อว่าการลอยกระทงด้วยขนมปัง

จะดีกว่ากระทงหยวกกล้วยแล้วก็กระทงโฟมที่นำมาลอย
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
กระทงขนมปังหรือว่าหลายคนที่มีความเชื่อว่า

ต้องบอกว่าขนมปังคือแป้ง แป้งคือคาร์โบไฮเดรตนะคะ
พอนำมาลอยแล้วถ้าปลาไม่กินสัตว์น้ำไม่กิน

จะถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายกลายเป็นอาหารของพวกมัน
ซึ่งกระบวนการในการย่อยของจุลินทรีย์ค่ะต้องใช้ออกซิเจนนะคะ
แน่นอนว่าเมื่อใช้ออกซิเจนก็จะทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยลดลงด้วย
กระทงขนมปังถือว่าเป็นกระทงที่อาจารย์เจตบอกว่าไม่ควรอย่างยิ่ง
ไม่ควรที่สุดนะคะที่จะนำมาลอยกระทงค่ะ
เพราะว่าเก็บยากแล้วก็ส่งผลเสียต่อสายน้ำได้ง่ายที่สุดด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วลอยกระทงแบบไหนบ้าง
กระทงที่ควรนำมาลอยอาจารย์เจตแนะนำนะคะ
แล้วก็นักวิชาการท่านบอกว่าควรจะเป็นกระทงน้ำแข็ง
หรือว่ากระทงเทียนนะคะที่สามารถนำมาแปรรูป
หรือว่าเป็นการนำมาแปรรูปแล้วก็ลอยไป
แล้วก็ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปละลายกับน้ำไปนะคะ

ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะคะในเรื่องของการลอยกระทงในปีนี้ค่ะ
ทางด้านของตำรวจแห่งชาติเขาก็ได้มีการเตือน
ว่าประชาชนห้ามจุดพลุบั้งไฟตะไลดอกไม้ไฟคมลอยลมควันต่างๆเนี่ย
ห้ามเลยนะคะ ถ้าฝ่าฝืนก็จำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
และที่สำคัญเมาห้ามขับนะคะมั่วสุมทะเลาะวิวาสต่างก็ห้ามเช่นกัน
และสิ่งสำคัญที่สุดคือห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าในการเฉลิมฉลองอีกด้วย
อันนี้โทษหนักนะคะจำคุกถึงสิบปีด้วยกัน
เหนือจากการลอยกระทงแล้วนะคะความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินก็เป็นสิ่งสำคัญ
และที่สำคัญอาจจะลอยกระทงให้โลกยิ้ม
ด้วยหนึ่งครอบครัวต่อกระทงหนึ่งใบเพื่อเป็นการลอยกระทงในปีนี้
แล้วก็เป็นมิตรต่อสายน้ำด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ